คุณผู้ชมครับหลังจากมีการเปิดทดลองระบบในวันนี้อย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับ
คาดว่าคุณผู้ชมจะได้เริ่มใช้บริการกันประมาณเดือนพฤษภาคมปีหน้าแบบฟรี
อย่างไม่เป็นทางการกันก่อนก่อนจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการวันแม่แห่งชาติปีหน้านะครับ
แต่ว่ารถไฟฟ้าสายสีม่วงบางซื่อบางใหญ่จะให้บริการเส้นทางไหนบ้างติดตามชมพร้อมกันครับ
รถไฟฟ้าสายสีม่วงจะวิ่งให้บริการในระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร สิบหก สถานี
เริ่มตั้งแต่สถานีคลองบางไผ่ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาพิเศษ
ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อระบบรถประจำทาง และยังเชื่อมต่อกับอาคารจอดรถ สาม ชั้นจำนวน พันเก้าร้อย คัน และศูนย์ซ่อมบำรุง
โดยรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่วิ่งให้บริการนี้ จะสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตามเส้นทางรถไฟฟ้าจะวิ่งต่อไปยังสถานีตลาดบางใหญ่ เลี้ยวซ้ายเข้าเส้นรัตนาธิเบศร์
สถานีสามแยกบางใหญ่ สถานีบางพลู สถานีบางรักใหญ่ สถานีบางรักน้อยท่าอิฐ
สถานีไซม้า สถานีสะพานพระนั่งเกล้าตั้งอยู่ใกล้กับสำนักบำรุงทางนนทบุรี และโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ในอนาคตจุดนี้จะจัดให้มีพื้นที่เชื่อมต่อท่าเรือสาธารณะ สถานีแยกนนทบุรีหนึ่ง
สถานีบางกระสอ สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี ตั้งอยู่บนถนนรัตนาธิเบศร์หน้าศูนย์ราชการนนทบุรี
จุดนี้จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีชมพู แคราย มีนบุรีในอนาคต
รถไฟฟ้าจะวิ่งเลี้ยวขวาเข้าถนนติวานนท์ สถานีต่อไปเป็นสถานีกระทรวงสาธารณสุข
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกรุงเทพนนทบุรี สถานีแยกติวานนท์
เข้าเขตกรุงเทพมหานครที่สถานีวงสว่าง สถานีบางซ่อน และสิ้นสุดที่สถานีเตาปูน
และในอนาคตสามารถเชื่อมส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน บางซื่อท่าพระ
และรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบุรณะ